เรื่องราวของพิษรักแรงหึงเกิดขึ้นอีกแล้วครับ
สมุทรปราการฮะคือผู้ชายสองคนนี้ไม่ถูกกัน
เพราะว่าอะไรฝั่งหนึ่งเนี่ยเคยคบหาดูใจกับผู้หญิง
แล้วก็จับได้ว่าผู้หญิงเนี่ยไปมีผู้ชายคนใหม่ก็เลยเลิก
ผู้ชายคนใหม่ ล่าสุดมาเจอตัวคู่แค้นเก่า
ก็เลยมีการตะโกนต่อว่าแล้วก็ตามไปหาเรื่อง
ถูกฝั่งของผัวเก่าใช้มีดจ้วงแทงฮะ
เอาเป็นเรื่องราวของผู้ชายสองคนฝั่งหนึ่งผัวใหม่
อีกฝั่งหนึ่งคือผัวเก่าไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใครจะไปใครจะไปแท็กซี่ใครจะไป เขาจะกล้ารับหรือเป็นเลือดขนาดเนี้ย ตำรวจบอกไงตำรวจบอกไปเร็วๆจะไม่ไหวแล้วเร็ว พี่กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ใจเย็นนะ ไหวหน่อยไหมแดง ใจเย็น
คนที่ถ่ายคลิปก็ต้องคอยปลอบครับคอยห้าม

ปากซอยกิ่งแก้ว หกสิบหก ที่บางพลีสมุทรปราการครับ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
หลังจากที่ก่อนหน้านั้นมีทั้งชกต่อยมีทั้งด่าว่า

ผู้ชายเสื้อฟ้าที่เห็นเลือดอาบฮะ

คนที่นั่งอยู่แล้วเลือดอาบแล้วเราต้องย้อมสีเลือดเอาไว้
คนนี้ฮะอายุ สามสิบสี่ ปีชื่อว่านิติกรเป็นคนเจ็บที่ถูกอีกฝั่งหนึ่งแทง
นิติกรคือผัวใหม่ที่อยู่กินกับผู้หญิงที่เขากำลังคบหาดูใจกันอยู่ ค่ะ

แล้วคนที่แทงเขาเนี่ยเป็นผัวเก่าของผู้หญิงของนิติกร
คนนี้ครับ นายคณิตอายุ สี่สิบเจ็ด ปีใจเย็นพี่ใจเย็น
นิติกรโดนแทงไปประมาณเจ็ดแผล
ก็พาตัวส่งโรงพยาบาลเสียเลือดเยอะเหมือนกันนะครับ
ว่าตอนนั้นจะยังมีสติอยู่ก็ตามเนี่ย

คนก่อเหตุเขาไม่ได้หนีไปไหนก็นั่งรอให้การกับตำรวจ
เพราะรู้ว่าพอเขาทำแบบนั้นใช้มีดแทงอีกฝ่ายหนึ่งปั๊บเนี่ยเขาเจ็บเนี่ย
ยังไงก็หนีไม่พ้นต้องถูกจับครับ
ก็เจอตัวพร้อมกับมีดพับยาวประมาณสักครึ่งไม้บรรทัดได้สิบห้าเซน
ขอบตาของคนที่ก่อเหตุเองก็น่วมไม่แพ้กันครับ
ดูฮะตาปูดและปิด ตาด้านขวาเนี่ยเปลือกตาจะม่วงเลยเห็นไหมฮะ
แล้วฝั่งด้านซ้ายเนี่ยต้องมีผ้าพันแผลกดเอาไว้
เพราะว่า คือมีแผลเกิดขึ้นด้วย ทั้งปูดทั้งบวมบาดเจ็บพอกันครับ
ก็เลยพาตัวไปโรงพยาบาลก่อนก่อนที่จะพาตัวไปต่อที่โรงพัก
คณิตคนก่อเหตุสารภาพครับบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
มันก็มาจากว่าคือก่อนหน้านั้นเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่ตัวของฝั่งคน ก่อเหตุ
ผัวใหม่คนนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนกับมาระรานหาเรื่องนะครับคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยทำให้ตัวของเขาเองเนี่ย ทำให้ก็คือทนไม่ไหว
ทนไม่ไหวเองก็เลยมีการก่อเหตุ
ใช้มีดจ้วงแทงเพราะว่าตามฝั่งนู้นเนี่ย เขา มา ต่อว่าหาเรื่องนี่
ใช้แทงนิติกรโดยมีดพับขนาด สิบห้า เซน
ย้อนกลับไปคือเขาเนี่ยจับได้ว่านิติกร แอบมาตีท้ายครัว กับแฟนเก่าของเขาผู้หญิง

ตอนนั้นเนี่ยคณิตคบหากับผู้หญิงคนนี้อยู่แล้ว นิติกรเนี่ย มาตีท้ายครัวจับได้ว่า อา
อ้าวเมียฉันนอกใจนี่นะ แล้วก็มีผู้ชายคนใหม่แล้ว อืม
ก็เลยงั้นเราเลิกกันแยกกันอยู่แต่ก็ยังมีไปมาหาสู่กับเมียเก่าอยู่นะ
แต่ไม่ได้บ่อยจน กระทั่งเมื่อคืนนี้ฮะ ตัวของคณิตเนี่ยพี่เขาขับแท็กซี่ ค่ะ
แล้วก็จะไปแถวระแวกกิ่งแก้วย่านนั้นเนี่ยที่สมุทรปราการอยู่บ่อยๆ
เปิดโรงแรมอยู่ในซอยกิ่งแก้ว สี่สิบสาม แล้วพอตกดึกหิวอะท้องมันร้อง
ลงมาหาซื้อของกินเจอกับกลุ่มของนิติกรครับนิติกรทำอะไรอยู่ตอนนั้นกินเหล้า
กินเหล้าอยู่กับกลุ่มเพื่อนประมาณ สี่ถึงห้า คน พอเจอเจอกันปั๊บเนี่ยนิติกรมีการตะโกนท้าทาย
แล้วพยายามจะทำร้ายร่างกายของพี่คณิตเขา แล้วพี่คณิตก็เลยต้องหนีกลับขึ้นไปที่ห้องพัก
โทรหาตำรวจครับคุณตำรวจผมต้องการออกจากห้องพักตรงนี้พิกัดคือซอยกิ่งแก้วสี่สิบสามเนี่ย
ช่วยพาผมออกไปหน่อยสิเพราะไปเจอคู่กรณีอะเป็นผัวใหม่ของแฟนผมอดีตแฟนอะ
มันจะหาเรื่องผมเนี่ย ปรากฏว่ายังไงครับนิติกรเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเคาะกระจก
พี่เขาขับแท็กซี่ไง เคาะกระจกบอกว่าพี่เอากระจกลงหน่อยขอคุยด้วยหน่อย ค่ะ
ทุบๆลดกระจกลงไปครึ่งหนึ่งยังไม่ทันตั้งตัวครับพี่คณิตโดนสาวหมัดใส่หน้า
นิติกรเปิดฉากชกต่อยที่หน้าอยู่หลายครั้งทำยังไงดีควานหามีดพับอยู่ในรถ
แล้วแทงสวนไปครับ จังหวะนั้นคือแทงสวนออกไป ถามว่าพี่แทงไปกี่ครั้ง จำไม่ได้
มีดเล่มนี้ฮะที่เป็นของกลางเนี่ยจ้วงแทงไปก่อนรู้แต่ว่าหลายครั้ง
เพราะต้องการเอาตัวรอด ถ้าไม่ทำอะไรเลยตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเจอแบบหนักกว่านั้นหรือไม่ ค่ะ
อย่างไรนี่นะฮะ ลองฟังดูครับ
เป็นแฟนเป็นแฟนผมไง ใช่ เขาเป็นแฟนใหม่ พี่คือ

แบบผมมึนอะต้องออกปากออกอะไรผมปาก
ปัดในรถกูมีอะไรบ้างวะ
อยู่ระหว่างสอบปากคำนะครับแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็คงต้องแจ้งข้อหาคือพี่คณิตเนี่ยผิดแน่
แจ้งข้อหาพยายามฆ่าเพราะว่าหลักฐานคือมีดพับเล่มนั้น
ส่วนนิติกรคนที่ไปหาเรื่องพี่เขาแล้วก็ถูกสวนกลับโดยการแทงเนี่ยค่ะ
อยู่ระหว่างสอบปากคำแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
เดี๋ยวมีความคืบหน้าอัปเดตให้ทราบครับ